สวัสดีครับ

ครึ่งส่วนวันศุกร์ก็คือหกโมงเย็น
แล้วก็อย่าลืมส่งไลน์

ทางไทยรัฐออฟฟิเชียลแล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐด้วยค่ะ

อากาศเริ่มเย็นหรือเปล่ามีอาชีพนะ
ไทยรัฐทีวีก็จัดกิจกรรมพิเศษส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ในกิจกรรม สามสิบสอง วัน มหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วันเลย
รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ
แน่นอนมีอะไรกันบ้างง่ายเลยนะคะ
เพียงติดตามชมรายการต่างทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็สังเกตสัญลักษณ์ของกล่องของขวัญสามสิบสองวันมหัศจรรย์ปีใหม่
ไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะ

ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์

พลัมคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษานะครับ

รับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็มตั้งแต่วันนี้
โทษนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสิ

หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
จำกัดส่งนะฮะหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการเท่านั้น

ไม่ได้พี่หนุ่มส่งไม่ได้ให้คุณผู้ชมแฟน

มาเรื่องแรก โอ้โหไม่พูดไม่ได้เลย
อันนี้ต้องพูดเลยเป็นเรื่องของ

ไปดูสิ ได้ดูสิ ได้ดูไหมได้ดูไหม จะบอกเลยว่าในโลกโซเชียล
ไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย

มันไม่ได้เป็นการพูดถึงว่าว่า

พูดถึงว่าการประกาศรายชื่อผิด

โอเคถ้าเกิดว่าประกาศออกไปแล้ว

แล้วกลับมาทันทีขอโทษ
ไม่ใช่ประกาศผิดเข้าใจได้

ใส่มงกุฎ ยืนโบกมือ น้ำตาไหล

นางงามคนที่แล้วซึ่งเป็น โคลัมเบียเหมือนกัน ถูก ต้องค่ะ

มาประกาศบอกว่าขอโทษครับผมประกาศผิด

ไปดู อย่างนี้ไปดูภาพ วี ที อาร์ ไปดูภาพไปดูภาพก่อน
สวยดูดิแต่ว่าแบบ The first runner-up is Colombia.

มิสฟิลิปปินจะเป็นโครลัมเบียร์

ฟิลิปปินส์ นะครับซึ่งก็สร้างการวิพากษ์วิจารณ์ให้กับเอ่อเรียกว่า
ทั้งคนไทยเองฝรั่งเองต่างชาติเยอะแยะมากมายทั่วโลกนะฮะมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไงมัน มันผิด ใช่
มันการเป็นเป็นการผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่อะ

ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยนะฮะคือสิ่งที่เขารู้สึกคือ
คือหลังจากที่ประกาศเสร็จลงเวทีมาเรียบร้อยแล้ว
ก็มีคนเข้าไปสัมภาษณ์เขาอัดคลิปเอาไว้สั้น
ประมาณสิบแปดวินาทีนะคะ
ไม่เป็นไรเธอโอเคทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุผลของมัน
แฮปปี้แล้วกับทุกสิ่งที่เธอทำแล้วก็แฮปปี้แล้ว
ที่ได้มายืนตรงจุดนี้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเธอ
ขอบคุณมากก่อนที่เธอจะถูกเพื่อนร้องตะโกน
บอกว่าฉันรักเธอนะแล้วก็เข้ามากอดมาอะไรกับเขา
คือเธอก็ชนะใจเรียกว่าชนะใจ
แล้วก็เหมือนแบบได้คะแนนความสงสารแต่ผมบอกเลยนะ

ผมผมยอมโดนตบหน้าดีกว่าที่โดนประกาศ

แล้วมาเอาของผมออกไปเนี่ย

แล้วคุณแม่ตบคุณแม่ตบพิธีกร

มันแบบว่ากระจ่างชัดไปเลยทีเดียว ว่า ก็ต้องสงบสติ แหม แต่ เขาแบบสงบสติอารมณ์ดีมาก แบบ ใช่แล้วเขาก็แบบผมชอบตอนที่เขาย่อเข่าลงมาย่อตัวลงแล้วก็ให้ถอด เพื่อเอาไปใส่ให้อีกคนหนึ่งให้ถอด คือแบบ
ไม่เข้าใจว่าทำไมพิธีกรถึงเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ผมเคย

แต่ก็ไม่ได้เป็นเวทีใหญ่
ก็มีชื่อแหละ เออก็มีชื่อนะฮะปรากฏว่าระหว่างที่ทำอยู่เนี่ย ในเมืองไทย
กำลังจะประกาศเลยรางวัลนี้นะครับ

เออประกวดไปเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลย

กำลังจะเดินเข้าที่นั่งเก้าอี้แล้ว
ออกมาบอกขอโทษประกาศผิด

จะต้องเป็นรองอันดับหนึ่งถึงจะได้
แล้วจริงคือผิดจริงประกาศผิดจริงหรือ
อันนั้นไม่รู้ วิธีการส่งโพยไง
มันส่งไปส่งมาส่งมาส่งไป
เข้าใจ คำนี้ไหมจนพิธีกรงงว่าตกลงเป็นใครกันแน่ แล้วก็ในขณะที่ส่งเนี่ย จน เรางง อ่า
มันส่งเอาตอนช่วงที่แบบกระชั้นชิดมากเลย
ที่จะพูดออกไปแล้วคือแบบว่าถ้าจะโกงกันนะ
พูดกันตรงนะ เองก็โกงซะตั้งแต่แรกไปเลย
หลังจากนั้นนะครับ อันนั้นไม่เป็นความผิดของลูก
แต่ดุ๊กไม่ทำพิธีกรอันนี้อีกต่อไปเลย
ไม่ทำอีกเลย ไม่เอาเลย ไม่ควรทำพิธีกรเสีย
ตัวเราเองด้วย บ้าเป็นเราเราโอ้โหเราโมโห
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีภาพนะฮะ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็ไม่ทราบเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า
ได้มีการออกมาบอกว่าจริงแล้วการ์ดใบแรกนะฮะ
ที่ทางพิธีกรคุณสตีฟเนี่ยถืออยู่เนี่ยนะฮะ
คำว่า Miss Universe เนี่ยนะฮะคนที่ได้เนี่ยก็คือ Miss โคลัมเบีย
ก็เป็นแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดู
วันพอตอนที่ประกาศ ตอนประกาศออกมานะครับ ค่ะ
ก็จะกลายเป็นอย่างของพี่ม้า
ที่ออกมาขอโทษตอนที่ออกมาขอโทษใช่ไหม
ตอนที่ออกมาขอโทษแล้ว ให้ผมไปดูกันดิ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ จริงพิธีกรเขาหันมาโชว์ให้เราดูเลยนะ

จริงผมได้มีการพูดคุยกับทางกูรูท่านหนึ่ง

ที่เป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องราวของของทางนางงาม
รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับนางงามแกก็บอกว่า
แกเชื่อว่าเป็นความผิดของพิธีกรและเวทีนี้ไม่น่าจะมีการโกงกัน

การจะมาล็อกผลแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้
ก็เลยถามว่าเกี่ยวกับทรัมป์ไหม
ที่ว่าไปสร้างอะไร อ่าเพราะว่า คนที่เคยจัด

แล้วก็เป็นเจ้าของสถานีในการถ่ายทอด
ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เขาบอกไม่เกี่ยวแล้ว
เพราะทรัมป์เนี่ยขายไปแล้ว ขายไปแล้ว
ไม่เกี่ยวกับทรัมป์แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตกไป
ส่วนที่จะบอกว่านางงามของฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นแฟนกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์หรือเปล่า
ถึงมีเส้นสายหรือเปล่าเพราะว่าทรัมป์ก็ไปลงทุนอยู่ในฟิลิปปินส์เหมือนกัน
ก็มีข่าวนี้ออกมาเขาบอกไม่น่าจะใช่

ใช่แล้วต้องขอบอกว่าอันนี้เห็นอันเต็มไหม
เห็นอันที่เป็นอันเต็มเลยไหม
เต็มในลักษณะที่แบบว่าเขามีให้ดูกันเลยทีเดียวนะ

ซึ่งต้องบอกว่า ใช่ไหมคะ
โพยที่ประกาศคุณผู้ชมดูอันนี้เลยง่ายที่สุด

และอันนี้ไงชัดก็คือฟิลิปปินส์ก็มัน
ใหญ่ขนาดนี้ผิดได้อย่างไร
นี่ไงดูเนี่ยดูดิ
ใหญ่ขนาดนี้คุณผิดได้ยังไง

มันใหญ่ขนาดนี้ฉันจะบอกให้ไหมบอกให้ไหม
ฉันเนี่ยดูการประกวดมาตั้งแต่ต้นจนจบ
ตั้งแต่สาวจนแก่ด้วย ใช่
แล้วก็ตั้งแต่ตอนรับมงกุฎเสร็จแล้ว

แต่เริ่มเป็นพิธีกรเนี่ย นอกสคริปต์พูดเยินเยอะ
ยืดยาดยาว
แสดงศักยภาพของตัวเอง

ตอนที่เขากำลังจะประกาศสิบห้าคนสุดท้าย
มันพูดคำว่าสิบห้าคนต่อไปเลย
เนี่ยแล้วสิบห้าคนจะเป็นใครนะ

เยินเยอะพูดเล่นพูดเล่นพูดไปพูดมาอยู่นั่น

นางก็คงจะแบบแหมเล่นไปเล่นมาเล่น
อาจจะดูแล้วเล่นมาเล่นไปเล่นมา

กำลังจะประกาศอาจจะแบบสายตาอาจจะพลันไปเห็นตรงนั้นแล้ว
คุณรู้ไหมว่าประวัติของพิธีกรนี้เป็นใคร?

แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปต่อยมวย

แล้วเสร็จแล้วก็กลายเป็นแบบว่ามีชื่อเสียงขึ้นมา

ประวัติมีหมดทุกเรื่องราวเลย
แล้วอยู่มาก็ถูกเอามาให้ไปเป็นพิธีกร
จะมีพิธีกรประจำอยู่มาตลอดเวลา
แล้วเพิ่งมาเปลี่ยนปีนี้เหรอคะเป็นสเตฟ

ไม่มีพิธีกรหญิงมาช่วยด้วยนะ

ตอนนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้ไปแล้ว

มันควรจะต้องหยิบซองนี้มันถึงจะถูก ไหนคุณคุณแม่
วันนี้แบบมีคนเนี่ยซองผ้าป่ากระถิ่นกันเลยทีเดียวนะ
อันนี้พูดถึงของคนที่ได้ตำแหน่ง

แต่ว่าถ้าเป็นของสาวไทยของเราค่ะ

เข้ารอบสิบคนสุดท้ายด้วยนะคะ
ไม่เข้าใจทำไมน้องแน็ตถึงไม่เข้ารอบห้าคนเนี่ย

เขาบอกคะแนนโหวตเนี่ยเท่ากันกับทางฟิลิปปินส์นะ

เขาบอกว่าคะแนนโหวตน่าจะเท่ากันเลย

เกี่ยวกับเรื่องราวของก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าคนอาจจะไม่ทราบ

พวกนางงามเหล่านี้จะต้องถูกกรรมการเนี่ย

เรียกเข้าไปคุยแต่ละคนเลย

แล้วเขาเชื่อว่าเขาน่าจะมีคำถาม

เขาก็เลยน่าจะเทคะแนนไปให้

แต่คะแนนโหวตเขาบอกน่าจะ สูสีเลย

การประกวดนางงามจักรวาลตลอดทั้งตลอด
ตลอดยาวนานหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย

อาจจะแบบว่าการเมืองไหม

แต่ที่แน่เนี่ยเขาจะเลือกกับคนที่ต้องอยู่
และทำงานกับเขาได้อีกหนึ่งปีเต็มโดยไม่เรื่องมาก
และสามารถที่จะสื่อสาร

พอหนึ่งปีเสร็จปั๊บวันมาคืนมงกุฎนี้มันเคลียร์เลยนะ

คุณจำไว้นะมีอยู่ปีนึงมาประกวดที่ประเทศไทย

เปอร์โตริโกสวยใจขาดดิ้นสวยที่สุดในโลก
สวยมากถึงมากที่สุดฉันเห็นตัวจริงแล้วฉันจะตาย
คนอะไรสวยขนาดนี้ เออบ้า พี่อยากได้เป็นเมียเลยใช่ไหม
ปีสองพันห้าแต่ว่าออสเตรเลียได้
ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยสวยน้อยกว่ามาก
แล้วก็เลยต้องถามไปเลย ถามไปเลยว่า
สรุปทำไมถึงให้ออสเตรเลียได้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการหุ่นยนต์
ที่จะเข้ามาอยู่ทำงานกับเขาหนึ่งปีเต็ม
เขาต้องการคนเขาไม่ได้ต้องการหุ่นยนต์
เพราะว่าอีนางมิสเปโตริโกหรืออะไรเนี่ยนะ
เป็นหุ่นยนต์อย่างนี้ตลอดเวลาคือสวยและเป็นหุ่นยนต์
แล้วไม่คิดอะไรไม่พูดอะไรไม่เข้าสังคม
ไม่สื่อสารไม่อะไรแต่สวยอย่างเดียว
นางไม่เอา นี่ดูดิดูดิสวยเนี่ยผมดู

แต่จะยากอยู่ยากอยู่สื่อสารยากอยู่นะ

ไปดูชุดที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมั่งเลยดีกว่า

ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมก็ของเราได้นะคะ
ประเทศไทยก็ได้มาต้องบอกว่าได้เป็นครั้งที่หกแล้วนะคะพี่
คือตอนนี้สถิติก็สูงเท่ากับที่โคลัมเบียเคยได้เหมือนกัน
ลัมเบียเคยได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาหกครั้งเหมือนกัน
ซึ่งประเทศไทยก็ได้หกครั้งแล้วเหมือนกันด้วย

ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรบคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่พี่ม้าเคยพูดบนเวทีแห่งนี้

ม้าเคยบอกว่าชุดนี้ถ้าเกิดไม่ได้รางวัลกลับมาโดนด่าทั้งประเทศ

เรียกว่าสยบเลยแล้วก็ทำได้จริง

อ๋อชุดประจำ มีมีหกชุดที่เราเคยได้รางวัลมาเนี่ยมีชุดไหนบ้าง

ไปดูมีชุดอะไรบ้างที่เราได้มา

นี่ไงแรกก็เป็นชุดไทยเนอะ

แล้วก็อันต่อไปก็เป็นชุดไทยที่คุณพรทิพย์มา
แล้วก็อันนี้ที่ประกวดในประเทศเราเอง

ชุดมวยได้ แก้มกวินตราอันนี้คนนี้ผมชื่นชอบมาก ใช่แล้วก็มีปุ๊ก

ฉันเคยพูดแล้วบอกว่าวิถีการการมอง
หรือว่า สมัยนิยมมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป

ก็เห็นว่าดิฉันเป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่น
ฉันก็เลยบอกว่าเอางี้นะ

การตัดสินชุดประจำชาติของเขาเนี่ย

จากไอ้ที่แบบห่มสบายบางคนก็ใส่เอายาย

มันเริ่มเปลี่ยนไปเหมือนคล้ายกับ
ชาติอื่นก็เลยเยอะตาม

เกือบทุกปีเราก็ลองเยอะมั่ง

นึกออกไหมก็ต้องหาไปนู่นไปนี่เนี่ย
คือมันต้องการที่จะเอาชนะ

คือจริงแล้วคือเหมือนกับว่าของเราเนี่ย

หมู่เกาะบางทีเป็นหอยหมดเลย

จริงมันมีนางงามนี่ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรส่งนางงามไทยไป

นี่ไม่ได้ไม่ได้นี่มีสิ

นางก็ได้น้องข้าวโอ๊ต

รองอันดับสองแล้วนี่พอไปนี่

อันนี้เนี่ยไม่ได้แต่ว่าเวลาโดนโหวตเนี่ย
โหวตในกรุ๊ปได้ห้าคน

พออีกกรุ๊ปก็มีหนึ่งในห้าคนพออีกกรุ๊ปก็มีหนึ่งในห้าคน

นางก็ได้หนึ่งในห้าเท่านั้นในแต่ละกวดในแต่ละกรุ๊ปนะกรุ๊ป
งงนี่อันนี้ก็
ได้ทุกเวที
ไม่มีชาติไหนสวยแล้วเหรอจ๊ะ

พบแล้วนะฮะอธิการบดีมเกษตร
นะฮะหลังจากที่แข่งเจสสกีแล้วก็หายตัวไป